คุณผู้ชมมิจฉาชีพกลับมาอีกแล้วนะครับ

ก็เดินย้อนกลับไปขอเงินหนึ่งร้อยบาทได้ไหม
พอเขาไม่ให้คว้าปุ๊บวิ่งหนีเลยครับ

เราเห็นกับ

เออ แล้วมึง ไปซื้อทำไมมัน ไม่ใช่ตังค์มึงเอามาทำไม เอา ไหนบอกว่าไม่ได้เอาไม่ใช่ก็เขาบอกว่าไม่
มีตังค์ผมก็เลยขอร้อยหนึ่งเขาบอกไม่ให้ เป็นพวงอะเขาบอกว่าพันหนึ่งร้อย อะแล้วมึงไปเอาของเขาได้ไง
แล้วไม่ขโมยเขาได้ไง หรือว่ามึงจะให้เขากระทืบแล้วลูกไปขโมยไม่ขโมยยอมรับ ไม่ได้ขโมย
เออแค่นั้นแหละเออ

เออแค่นั้นจบ อืมอ่า

เยอะพยานเยอะจนโดนคาดคันไปคาดคันมาก็ยอมรับ

ที่คล้องอยู่เนี่ยคือระหว่างหนีเนี่ยเอาเงินหนึ่งร้อยไปซื้อมาสดร้อนแล้วก็สะพายไว้
เหลืออยู่ห้าสิบบาทก็เตรียมเล่นสงกรานไง
นายคนนี้ชื่อนายสมหมายพุ่มสะอาดอายุสี่สิบปี
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนเล่ร่อน
เขาก็กินนอนวนเวียนอยู่แถวสนามหลวงแถวนี้แหละ
ยอมรับก็เพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำมาตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็
ส่วนผู้เสียหายคือผู้หญิงคนนี้นี่เป็นนักท่องเที่ยว

ก็เลยตะโกนร้องให้คนช่วย
คนก็วิ่งไล่ตามจับสุดท้ายก็จับได้
แล้วก็มีตำรวจจราจรของโรงพักชนะสงครามมาช่วย
แล้วก็จับส่งโรงพักต่อไป
ขโมยเงินไปซื้อปืนฉีดน้ำ